๒น้องพิ้งพลอย
ล่าสุดนางมาแบบสวยฉ่ำแบบฉ่ำเลยคุณผู้ชมดูสิ

คว้าตัวมาเปิดใจเรื่องที่หลายคนสงสัยว่า
ทำไมทำไมน้องพิงพลอยถึงไม่ไปร่วมงานบวชของคู่จิ้นทิศยูโรเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาที่พี่แจ๊คไปอะ ใช่ เออแล้วทำไมถึงไม่ ไปคืออย่างนี้พิงพลอยเนี่ยเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจจะไปร่วมงานอยู่แล้วแหละ แต่พอดีว่าคุณตาของเธอเนี่ยเสีย ทาง แฟนแ ฟนคลับถามเยอะเหมือนกันเขาเป็นคู่จิ้น สนิทกันมากอะ โอ้ ค่ะค่ะ อืมครอบครัวของพิงพลอยก็เลยต้องจัดการเรื่องของงานศพคุณตาแล้วตัวของน้องเอง

น้องก็ได้ฝากเพื่อนนักแสดงช่องเจ็ดไปร่วมอนุโมทนาบุญด้วยแล้วนะคะ
หอกแซวกันให้เราได้เห็นกันด้วย
ช่วงนั้นหนูมีเรื่องงานศพของคุณตาหนูด้วยค่ะ

คือช่วงนั้นก็ ไม่มีใครอยู่กับคุณแม่ด้วย
เพราะว่าอย่างที่ว่าเราจัดงานศพคุณตาด้วย
มันก็ค่อนข้างที่จะหลายวันแล้วก็แบบอะไรหลายอย่าง

หลังจากที่บวชแล้วเจอกันที่งานยูเรนัสค่ะ
สองครั้งใช่ไปออกงานด้วยกันใช่ค่ะใช่ สวย ไม่รู้ว่าคนซ้ายหรือคนขวาคนไหน เป็นเพื่อนกันดีเหมือนเดิม
เป็นนางเอกกันแน่งงไปหมดแล้วแม่ มันก็จะมีอยู่คนหนึ่ง ที่เห็นสวยแบบนี้ก็เข้าวัดตลอด เป็นคนมีบุญ